คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมมาช่วยกันหาทางออกหรือว่าหาวิธีการกันหน่อยสำหรับเวลาที่เราทะเลาะกับใครมีปัญหากับใครแล้วต้องไปคุยเคลียร์กันไปเจรจากันเนี่ย
เราคุยกันยังไงดีคะที่มันไม่ให้เกิดเรื่องของการทำร้ายร่างกายหรือว่าการสูญเสียเกิดขึ้น
นนทบุรีค่ะมีกลุ่มคู่อริสองกลุ่มนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาเคยมีการขี่มอเตอร์ไซค์เบียดกันมาก่อน
เพื่อนคนกลางก็เลยบอกอะนัดเคลียร์กันหน่อยละกัน

สุดท้ายจบชีวิตนะคะเพราะว่ามีการต่อยกันไล่ฟันกัน

นี่ค่ะคนแถวนั้นเขาถ่ายกล้องมือถือเอาไว้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ในซอยศรีพรสวรรค์อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ผู้ตายคือนายนุกูลอยู่จุ้ยหรือในต้อมอายุสามสิบปีนะคะ
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ตรงเชิงสะพานข้ามคลองบางแพรก
สภาพเนี่ยมีบาดแผลถูกฟันเข้าที่คอหนึ่งแผล
ข้างตัวมีมีดปลายแหลมยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยนะคะ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีก็พยายามสอบถามพยานนะคะที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็บอกว่าคือเขาเหมือนมีการมานัดเคลียร์ใจกันสองกลุ่ม
ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยก็คือกลุ่มของผู้ตายนะคะนำโดยในโบ๊ทกับในต้อมมากันสองคนค่ะ
ในโบ๊ทเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับในต้อมที่บ้านตั้งใจจะมาเคลียร์ปัญหากับนายก
แล้วสุดท้ายมีปากเสียงกันรุนแรงถึงขั้นชกต่อยกันทีนี้นายหยกสู้ไม่ได้ค่ะ
นายกสู้ไม่ได้แต่นายกพาเพื่อนมาด้วยค่ะเก้าคนนะคะพักพวกนายกก็เลยเอาไม้ที่เตรียมมาเนี่ย
รุมตีทั้งในโบ๊ทแล้วก็ในต้อมในต้อมผู้ตายพยายามวิ่งหนี
แต่มีหนึ่งในกลุ่มของนายหยกเอามีดไปไล่ฟันคอสุดท้ายเขาก็เลยเสียชีวิตนะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้นะคะ มีภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุด้วยคุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่ในโบ๊ทคนเจ็บเนี่ยกำลังวิ่งหนีตายพร้อมกับในต้อมนะคะ
แล้วก็จะเห็นเลยว่ามีกลุ่มของคนร้ายก็คือกลุ่มในหยกวิ่งไล่มาผ่านหน้ากล้องไป
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราทำลูกศรเอาไว้ให้แล้วนะคะ
ต้อมเนี่ยคือผู้ตายเนี่ยคนที่นายกวิ่งนำหน้ามาก่อนเลย
แล้วก็เป็นในต้อมค่ะพยายามเดินตามหลังมาเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะเป็นกลุ่มของนายหยกค่ะที่ถือมีดคุณผู้ชมจะเห็นทางขวาเนี่ย
มีคนถืออาวุธอยู่ตามมาติดติดเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค
พยายามที่จะห้ามปรามไว้ด้วยเห็นคนท้วมนั่นใช่ไหมคะ
คนท้วมเนี่ยคือนายหยกนะคะ เหตุการณ์มันเริ่มบานปลายตรงที่ว่านายหยกเนี่ย
รีเข้าไปทำร้ายในโบ๊ทคือขึ้นคร่อมเลยอะค่ะ
แล้วก็ต่อยเข้าที่ตาซ้าย เริ่มกันที่แบบนั้นก่อนนะคะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยตัวในต้อมเนี่ยถูกเพื่อนของนายหยกที่ชื่อในจุกค่ะ
ไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายก็ค่อยไปล้มเสียชีวิต
เนี่ยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์เนี่ยค่ะรุมกันอยู่ตรงนั้นเลย
ตอนนั้นเป็นจังหวะที่นายกขึ้นคร่อมในโบ๊ทแล้วก็ต่อย
คุณระวิการได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าก็เห็นว่าฝ่ายของกลุ่มคนตายขี่มอเตอร์ไซค์กันมาแค่สองคน
แล้วก็ไปพูดคุยกับนายหยกกับนายจุกที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
แล้วก็กลายเป็นเหตุทะเลาะวิวาสชกต่อยแล้วก็ฟันกันแบบนั้นนะคะ
พลเมืองดีอีกคนก็บอกโอ้ผมมาถึงก็เห็นเขาต่อยเขาตีกันแล้ว

เขามีเรื่องกันอยู่ข้างในแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขามาเคลียร์กันเรื่อง

เสียงออกมายังไงด่ากันว่ายังไง
ด่ากันมึงพกมีดมึงมาเคลียงพกมีดมาด้วยอะไรอย่างนี้
มีอีกคนนึงเขาวิ่งเข้าไปในบ้าน
เขาไปเอามีดออกมาด้วย
ส่วนในคนที่ตายเขาก็วิ่งไปโน่นเลย

แต่พอดีผมขับรถไปดูอีกทีนึง
คนนั้นก็นอนแบบโดนฟันไปแล้ว

ที่ว่าเขามาคุยกันเล่นเอาเขามาถ่ายรูปอะไรอะ
เขาก็คิดว่าเขาเล่นคุยกันเล่นไง
ก็ได้ยินเสียงบอกอุ้ยเขาก็มาถามว่า
เขาถามหยกว่าหยกเขาบอกว่า
ไม่มีอะไรพี่ก็แค่มองหน้ากัน

ทีนี้ทีมข่าวเราได้เจอกับน้องชายของในจุกนะคะ

ฝั่งคนตายเป็นคนมาหาเรื่องกลุ่มพี่ชายเขาก่อน
แต่ว่าโอเคเราก็รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นตอนนี้ก็ยังติดต่อพี่ชาย
ทั้งสองคนไม่ได้แต่เชื่อว่าพี่เนี่ยน่าจะมอบตัว ฝั่งนู้นเขาก็พาคนมาคุยแล้วพี่ว่าจบกันอะไรอย่างนี้แล้ว พี่ผมอะก็คิดว่าจบไปแล้วนะพี่ใช่ แล้วเมื่อวานเขา
เขามาหาที่ร้านเลยพี่ผมนั่งขายของกันอยู่แบบใช่ลูกลูกใช่ครับคนที่ชื่อหยกก็โดนต่อยหน้าเละเหมือนกันพี่
หลังจากที่ต่อยแล้วใช่ครับต่อยกันเสร็จต่อยกันต่อยกันปุ๊บ
แล้วเพื่อนคนที่ที่คนที่ตายครับเขาก็ชักมีดออกมาใช่
เขาชักแล้วก็นี่มีดที่ร้านมันมีอยู่ก็ก็ไล่กันเลยครับก็มีดก็มีดที่หล่นอยู่ข้างตัวเขาอะพี่
ที่ในรูปอะคือมีดเขานะไม่ใช่มีดพวกผมนะพี่ ทีนี้ลองฟังเรื่องจากอีกฝั่งบ้างนะคะ
ฝั่งของในโบ๊ทที่ก็เป็นคนที่วิ่งหนีตายเหมือนกันนะคะเพื่อนของในต้อมผู้ตายสภาพมาแบบนี้เลยค่ะ
มีบาดแผลที่เข่าซ้ายเนื้อตัวเขียวช้ำเบ้าตาซ้ายก็เขียวช้ำนะคะเขาบอกว่า
จริงแล้วเรื่องราวมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในต้อมผู้ตายกับนายกเนี่ยมีเรื่องกันมาก่อน
เป็นเรื่องกระทบกระทั่งคือขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอยนี่แหละศรีพรสวรรค์นี่แหละ
แล้วปรากฏว่าเป็นจังหวะที่เหมือนขี่มาเจอกันพอดีแล้วจักรยานยนต์มันเบียดกัน
ก็เลยทะเลาะกันไปแล้วรอบหนึ่งทีนี้พอต้อมมาเล่าให้เขาฟังเขาก็เออ
จริงเขาเองก็พอรู้จักกับหยกอยู่บ้างก็เลยนัดจะไปเคลียร์ใจกัน
ตอนนั้นเนี่ยไปถึงคือหยกกับจุกนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นฝ่ายเดินเข้าไปหานายกก่อนจริงแหละแต่ก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยจบไปแล้วนะ
ปรากฏว่านายหยกเหลือไปเห็นเอวในต้อมเนี่ยมีมีดพกเสียบอยู่
ไม่พอใจแล้วเรื่องก็เลยบานปลายจนทำให้ในต้อมเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ผมอะพกอาวุธไป แต่ว่า พี่ผมเขาพกไปจริงเขาเขา เขาพกติดตัวอยู่แล้วเขาเรียนช่างเขาเรียนอะไร
พวกนี้มันต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรหรอกผมก็จะกลับแล้ว แล้วไอ้คนชื่อจุกเนี่ยตะโกนด่า พี่ชายผม ผมก็เลยบอกพี่ใจเย็น แต่ไอ้คนชื่อหยกอะต่อยผมเลย
แล้วก็ชุนละมุนกันเลยครับไอ้คนชื่อจุกเนี่ยไปวิ่งฟ้ามีดจากไหนมาไม่รู้ครับมาไล่ฟันเลยมาไล่ทางคนตายพี่ผมไป สามคนสี่คนอยู่นะ
แล้วก็มาทางผมอีกมารุมผมอีกผมไม่ได้ไปเริ่มไปต่อยก่อนแล้วครับไม่มีใครต่อยฝั่งนู้นก่อนใช่ไม่มีครับ
ผมยืนยันได้เลยเพราะว่ามีพยานเห็นเยอะผมเสียใจนะ ผมผมว่าเขาไม่น่าทำขนาดนี้ผมว่าเกินไป
วันนี้นะคะทางญาติและเพื่อนสนิทของผู้ตายก็นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ซึ่งก็ยังคงมีคราบเลือดกระจายอยู่เต็มพื้นเลยค่ะแล้วก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางแพรกเหนือ
คุณแม่นะคะนางอุทัยวันนุ่มอ่ำค่ะโอ้โหแม่บอกว่าแม่ทำใจไม่ได้เลย
จริงแล้วเนี่ยก่อนเกิดเรื่องเนี่ยลูกก็น้อยใจแม่มีการตัดเพาะแม่ทำนองเชิงเป็นลางอยู่เหมือนกัน
แต่แม่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแม่เนี่ยเข้าใจนะผู้ชายชกต่อยกันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่แม่ก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายแบบนี้ก็อยากที่จะให้ตำรวจเนี่ยจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
ทำไมต้อมไม่ ไม่นอนไม่กินบ้างอะลูก ต้อมอะปอดดีแล้วอยากกินนมเปรี้ยวแม่ก็ซื้อมาให้
ตั้มจะตายเพราะไม่ใช่โควิดจะตายเพราะอย่างอื่นนะลูก แม่โบราณก็ห้ามปากปากแม่ปากพ่อเหมือนแช่งลูกบอกแม่ไม่ได้แช่ง
เพราะว่าแม่รักต้อมไงอยากให้ต้อมกินอาหารที่แม่ซื้อคือสงสารจับใจเพราะว่ามาปาดคอลูกเรา ใช่ป่ะแล้วแกนอนแกเหลือตัวนิดเดียวแค่ผลักแกก็กระเด็นแล้วแต่ไม่เข้าใจทำไมต้องฆ่าเราก็เสียใจเนอะเพราะเรารักของเราอะเนอะเราทำเพื่อเขาอะ แล้วเขามาไปแบบนี้มันไม่ใช่ไงมันใจร้ายใจร้ายมาก
เมืองต้นมีรายงานว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุจะเข้ามอบตัวนะคะ ค่ะ